ไปดูเหตุการณ์ไฟไหม้ที่เกิดขึ้นกลางดึกเมื่อคืนนี้นะคะ ตอนเที่ยงคืนครึ่งนะคะ เหตุไฟไหม้ที่ลาดกระบัง แล้วปรากฏว่าเขามาดูกล้องวงจรปิด ก็พบว่าก่อนเกิดเหตุมีผู้ชายวัยรุ่นคนหนึ่งมีท่าทีพิรุธนะคะ แล้วหลังจากนั้นก็เกิดไฟไหม้ขึ้นค่ะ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
หลังจากนั้นผู้ชายคนนี้เหมือนก้มทำอะไรบางอย่างตรงหน้าร้าน
แล้วก็หนีออกไปเลยสักพักหนึ่ง
ก็เกิดเหตุการณ์ไฟไหม้ที่ร้านนี้ขึ้นค่ะ
เจ้าของร้านเนี่ยเล่าให้ทีมข่าวเราฟังนะคะ
บอกว่าเขาเพิ่งย้ายมาอยู่ตรงนี้ไม่นานเอง
ก็มาเจอเหตุการณ์ไฟไหม้แบบนี้เจ้าของร้านบอกว่า เขาคาด
เขาคาดว่าเขาอาจจะถูกวางเพลิง
แต่ก็ต้องบอกว่าโชคดีมากที่ตอนเกิดเหตุมีคนเห็น
ก็ตะโกนให้คนที่อยู่ในร้านทั้งหมดเกือบสิบคน
หนีออกมาทันนะคะในร้านเนี่ยมีทั้งเด็กเล็ก
มีทั้งคนแก่ก็หนีออกมาจากร้านได้ทัน
แล้วก็โทรให้ดับเพลิงออกมาช่วยนะคะ
เจ้าของร้านบอกว่าตรงที่โดนไฟไหม้เนี่ย
เป็นกองไม้อัดที่ถ้าคิดเป็นเงิน
มันอาจจะมูลค่าไม่มากแต่หลังกองไม้อัด
อีกนิดเดียวเองเป็นกองโฟมค่ะถ้ามันลามไปถึง
กองโฟมเนี่ยไหม้หมดแน่นอนนะคะ
หลังเกิดเหตุนะคะก็เคลียร์พื้นที่เก็บกวาดความเสียหาย
แล้วไปแจ้งความที่สนราชกระบัง
แต่ตำรวจบอกว่ายังไม่สามารถรับแจ้งความได้
ต้องรอแจ้งกับร้อยเวรที่ปฏิบัติหน้าที่ในวันเกิดเหตุ
ซึ่งได้ออกเวรไปแล้วค่ะ